ที่จังหวัดสมุทรปราการคุณปู่ไปรับหลานที่โรงเรียนคุณพระราพร
แล้วโดนรถบรรทุกหกล้อเบียดล้ม

หนึ่งก็คือรถบรรทุกไม่เหลียวแลเลย
ที่เจ็บสองเจ็บสองก็คือ
ตำรวจบอกอ๋ออันนี้ประมาทร่วมครับคุณปู่นั่น
นี่แหละครับคุณปู่ไปร้องขอความเป็นธรรมกับเพจสายไหมต้องรอดครับ
ลงคลิป นี่ฮะมาแล้วนี่นี่นี่นี่นะครับรถถูกเบียดแล้วเบียดอู้หวัดเสียว โอ้ล้มแล้วใช่ไหมเสาบังอยู่ เนี่ยฮะ คือคุณปู่บอกที่มาร้องสื่อน่ะเพราะไม่มีใครช่วยนะครับ คือเป็นคลิปช่วงที่หลานสาวกับคุณยาย
เพราะดีนะล้อหลังไม่เหยียบเข้าน่ะ คุณปู่บอกว่าที่มาร้องสื่อน่ะเพราะไม่มีใครช่วยเลยขนาดตำรวจยังบอกว่าประมาทร่วมเลย นะครับทั้งทั้งที่ดูแค่หลักฐานจากกล้องหน้ารถนะครับ
ตำรวจบอกเสียหมดจ้ะเสียหมดกล้องเสียหมด
สุดท้ายคุณปู่ต้องไปขอกล้องจากหอชมเมืองจังหวัด
ทีนี้พอเห็นคลิปตำรวจอ้าวหกล้อผิดนี่แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คงต้องไปฟ้องศาลเอาเองนั่นคุณปู่บอกแบบนี้ก็มีด้วย
ส่วนคู่กรณีบอกยืนกรานไม่รับผิดเพราะทางบริษัทให้ยืนยันแบบนั้น
เขาก็ยอมรับนะฮะ เขาจะถูกไล่ออก
พอคู่กรณีปฏิเสธประกันเขาก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ
คุณปู่บอกว่าขอความเป็นธรรมด้วยฝากตำรวจช่วยประชาชนตาดำที
เพราะหลักฐานมันทนโทษอยู่นะฟังเสียงหน่อยฮะ
มาแล้วประกันก็โทรตามตัวเขามา มาคุยกันเขาเห็นคลิปแล้วประกันก็
โอเคหกร้อยผิดเขาก็บอกเขาว่าผิดแต่เขารับสารภาพไม่ได้ถ้าเขารับเขาต้องตกงานเขาจะทำอะไรแล้วแต่คน
รถนะเขาต้องโทรหาหัวหน้าเขาก่อนตลอดอ่าหัวหน้าเขาสั่งให้ปฏิเสธไปก่อนไม่ให้รับแล้วเรื่องหลักฐานการความผิดเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องเป็นฝ่าย